อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่หลายคนชื่นชอบต้นตะเคียนค่ะ
ตะเคียนต้นนี้อายุกว่าร้อยปีนะคะ
ชาวบ้านเขามารวมตัวกันเพื่อที่จะส่องเพื่อที่จะดู
แล้วถ้าพวกเราอยากจะดูแล้วก็ไปพร้อมกันเลยในช่วง

ฮือ
อะแว่นขยายมาแว่นตาเอามาเตรียมไปส่องกันค่ะ
เริ่มต้นกันไปที่หมู่ห้าตำบลชัยราชอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบ
เดินตามพี่เข้าไป ไป ขอโชคลาภกับต้นตะเคียนต้นนี้โอ้ นี่ไง
ประจวบคิริขัน จ้า
มาพบกันประจวบเหมาะเลยทีเดียว
กว้างความใหญ่ประมาณ สามถึงสี่ คนโอบได้ส่วนความสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร
เห็นไหมว่ามีผ้าเนี่ยพันรอบลำต้นเลย
เชื่อว่านี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่นะคะ
ซึ่งต้นตะเคียนต้นนี้อยู่ในพื้นที่ที่มีเจ้าของนะคะคุณ
แล้วที่ผ่านมาเจ้าของที่ดินเขาก็ไม่ได้ห่วงห้ามให้ผู้คนเข้าไปในเขตพื้นที่
เพื่อที่จะไปขอโชคขอลาบกับแม่ตะเคียน
ก็เลยเห็นว่ามีชาวบ้านมีนักเสี่ยงโชคเดินทางกันมาเรื่อย
พอได้โชคได้ลาบกันตามที่ขอก็จะนำชุดไทยน้ำแดงมาถวายให้กับแม่ตะเคียน
แล้วก็ตั้งโต๊ะนำกระถางธูปเทียนป้ายคาถาป้ายบูชามาตั้งวางแบบนี้แบบอิสระเสรีเลยทีเดียว
นักเสี่ยงโชคเองก็ทยอยมากันอย่างต่อเนื่อง
เราก็เห็นว่าแฟนๆรายการตลอดข่าวหลายท่านชอบส่องชอบถูชอบดูแบบนี้
ก็เลยอยากจะนำมาฝากนำมาแนะนำกันนะคะ
แต่เรื่องของการถูเรื่องของการดูเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลจริงคุณผู้ชม
ถูใครดูเห็นเป็นอะไรก็แล้วแต่ละกัน
งานนี้เราก็เลยแค่นำมาฝากก่อนยังไม่มีอะไรให้คุณผู้ชมนั้นได้เดากันเองตอนนี้นะคะ

แต่พักไว้ก่อนคุณเห็นแต่ผมจะให้คุณพัก

ผู้ถูกนั่นคือเก้าคืออะไร